ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่กระทบกับเรื่องของการท่องเที่ยว
มีคนขับรถตู้ปรากฏในคลิปว่าไปทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวที่กระบี
คุณผู้ชมล่าสุดนะครับถูกสั่งจำคุกรวมทั้งปรับเงินด้วย
เพราะว่าส่งผลกระทบกับเรื่องของการท่องเที่ยวโดยตรงครับ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์นายพรเทพเพชรสุดอายุ สามสิบสาม ปี
จังหวัดตรังซึ่งเป็นชาวจังหวัดตรังนะครับ
คนขับรถตู้โดยสารนะฮะไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายชาวต่างชาติ
ซึ่งก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาครับ
ล่าสุดศาลจังหวัดกระบี่ก็ตัดสินจำคุกหนึ่งเดือนปรับ สามพัน บาท
แต่ว่าให้รอลงอาญา๑ปี
จากว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยว
เกิดในเช้าวันปีใหม่ด้วยหนึ่งมกราคมนะครับ
โดยก่อนหน้านี้ครับสำนักงานขนส่งจังหวัดได้ปรับนายพรเทพ
หลังแสดงกิริยาไม่สุภาพตามมาตรา หนึ่งร้อยสอง
พระราชบัญญัติขนส่งแล้วเป็นเงิน สามพัน บาท
แล้วก็สั่งพักใช้ใบอนุญาตขับรถหนึ่งเดือน
ซึ่งพนักงานสอบสวนได้สรุปสำนวนส่งอายการให้กับศาลจังหวัดกระบี

ขณะเจ้าตัวรับสารภาพว่าทำไปเพราะความโกรธนะครับ
เนื่องจากว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยได้ขับรถตู้คันดังกล่าวไปส่งนักท่องเที่ยวชาวจีนที่สนามบินกระบี่
แต่ว่านักท่องเที่ยวในคลิปลงไปทุบกระจกและด่าทอ
ชกหน้าเข้าไปหนึ่งครั้งแล้วก็แยกย้ายกันไป
พร้อมกับยอมรับผิดในสิ่งที่ตัวเองนั้นก่อขึ้นครับ